จนถึงขณะนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐมนตรียังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะคะ
โดยตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาฝ่ายค้านพุ่งเป้าไปที่ประเด็นสามป.
โดยเฉพาะเรื่องที่จะเตรียมต่ออายุสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้า
สายสีเขียวออกไปอีก สามสิบ ปี โดยที่ไม่ต้องประมูลนะคะ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจสิบรัฐมนตรีวันที่สอง
นอกจากจะมีประเด็นฮือฮาที่นายศิระเจนจาคะสสของพรรคพลังประชารัฐ
สั่งทำเหรียญที่มีรูปและชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเลี่ยมทองคำ
คล้องคอมาร่วมประชุมในวันนี้นะคะ โดยคุณศิระเนี่ยบอกว่านี่เป็นองค์เดียวที่จะมาอยู่ที่คอตัวเองได้ เพราะนับถือ
เหมือนมีลุงป้อมปกปักคุ้มครองให้รอดพ้นทุกเรื่องใส่แล้วอุ่นใจ แต่ปรากฏว่าชื่อและนามสกุลในเหรียญเนี่ย
สะกดผิดค่ะทีนี้พอเป็นข่าวออกไปทางร้านทองก็เลยขอนำกลับไปแก้ไขให้ใหม่ด้วยนะคะ
ส่วนบรรยากาศในการอภิปรายฝ่ายค้านพุ่งประเด็นไปที่การจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ที่มองว่าไม่มีความโปร่งใสกระจุกตัวแล้วก็ล่าช้า
รวมไปถึงการจัดการสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดรอบใหม่ในไทย
ทำให้กระทบไปถึงผู้ประกอบการต้องทยอยปิดตัวลง
และมีคนงานตกงานจำนวนมากนะคะ ฟังเรื่องประเด็นโควิดกันหน่อยค่ะ
พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่า
จะสามารถผลิตวัคซีนและส่งมอบตามจำนวนที่ได้วางแผนเอาไว้
มั่นใจได้อย่างไรว่าจะไม่มีปัญหาการผลิตเลย
จากเดิมที่ต้องส่งมอบ แปดสิบ ล้านโดสภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อย
แล้วผมก็เป็นกังวลว่าไอ้การพูดในเรื่องวัคซีนเนี่ยมากๆเข้าเนี่ย
มันจะมีปัญหานะครับในการที่ เขาจะส่งมาหรือไม่ส่งมา
เพราะไม่อยากให้วัคซีนเป็นปัญหาทางการเมืองในประเทศใดก็ตาม
ระมัดระวังนะครับรับผิดชอบด้วยนะครับ
ที่จองไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยอย่าให้มีปัญหาก็แล้วกัน
ถ้ามีปัญหาจำคำพูดท่านไว้ด้วยรับผิดชอบ
เอาไอ้แค่ที่ตกลงเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ให้มาตามนี้แล้วก็เพราะสาเหตุที่มาจากตรงนี้แล้วก็ ก็มีเรื่องกันละ
เขาบอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นคนที่น่ารังเกียจอยู่ใกล้

เมื่อกี้เจอหน้าห้องน้ำนี่กราบแทบถึงอกนะครับ
ทำไมต้องมาว่ากันเรื่องนี้ เราไม่ได้เกลียดกัน เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ

หรือต้นมิถุนายน วัคซีน ที่
ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็ชี้ว่าการระบาดโควิดที่เกิดขึ้นรอบสองเนี่ย
มีขบวนการค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติรับสวยในพื้นที่
แบ่งหน้าที่กันทำและมีดาบจอเป็นหัวหน้าทีมเก็บสวยกระจาย
แรงงานต่างด้าวเถื่อนไปที่กรทมสมุทรสาครสมุทรปราการสมุทรสงคราม
และยังมีแก๊งสวยคนจีนขนคนจีนเข้ามาในไทย
มีหัวหน้าอเป็นหัวหน้าทีมเพื่อส่งให้บิ๊กปอด้วยนะคะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย
ก็อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กรณีเสนอต่ออายุสัมปทานเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ส่วนต่อขยายออกไปอีก สามสิบ ปีโดยไม่ต้องเปิดประมูลเนี่ยนะคะ
ประเด็นนี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ชี้แจงว่าถ้าเปิดให้มีการประมูล
เชื่อว่าจะไม่มีเอกชนรายไหนเข้าร่วม
เพราะต้องขาดทุนเพราะเป็นเส้นทางชานเมืองค่ะ
ยืนยันว่ารัฐบาลพยายามหาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่

ถ้าหากคณะรัฐมนตรีตัดสินใจอย่างไร
ก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ทุกคนรู้ว่าถ้าพลาดก็ต้องติดคุกกันทุกคนนะคะ